ครับไปดูข่าวนี้ พระท่านเป็นระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสหลอกถ่ายภาพโป๊เปลือย
เด็กนักบาสเก็ตบอลเก้าคนคุณผู้ชมครับตำรวจจับได้พร้อมของกลาง
เป็นรูปโป๊ของเด็กชายจำนวนมากเลยอยู่ในโทรศัพท์ไอโฟนครับ
โอ้โหเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเวลาบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
คุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านประชานิเวศพานักเรียนชายเก้าคนนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบศ ว่าตั้งแต่ช่วงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คือปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ใช้อินสตราแกรมแล้วก็แอปพลิเคชันไลน์
ทักมาหานักเรียนชายอายุ สิบสี่ ปีถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียน
แล้วก็เป็นนักกีฬาบาสเยาวชนทีมชาติด้วยนะ
หลอกลวงให้เด็กเก้าคนถ่ายรูปแล้วก็มีคลิปลามกอนาจารย์ด้วย
ส่งให้หากไม่ทำเดี๋ยวจะเอาไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย
โมงเย็นวันเดียวกันคุณผู้ชมฮะ
โมงเย็นวันเดียวกันตำรวจวางแผนจับกลุ่ม
โดยให้เด็กผู้เสียหายทำทีติดต่อให้คนร้ายมาพบที่ชั้นห้า
ของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านงามวงวานพบว่า
คนร้ายเป็นพระครับนะฮะท่านชื่อพระรณชัยอายุยี่สิบเจ็ด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน
เพื่อหาหลักฐานปรากฏว่าคลิปเพียบ
คลิปอะไรอะคลิปลามกอนาจารย์ของเด็กนักเรียนสองคลิป
แล้วก็ภาพลามกอนาจารย์ของบุคคลอื่นอีกประมาณสี่สิบภาพ
ส่วนมากเป็นภาพลามกอนาจารย์ผู้ชายจึงยึดไว้เป็นหลักฐานฮะ
สอบสวนพระรณชัยให้การบอกว่าที่ทำเช่นนี้เพราะถูกแบล็คเมล
จากผู้หญิงชื่อพลอยที่สนิทกันทางเฟซบุ๊ก
แล้วหลอกให้เขาช่วยตัวเองนะครับสำเร็จความไข้ด้วยตัวเองนั่นแหละ
จากนั้นก็บันทึกภาพเอาไว้คมคู่จะเอาเงินเรื่อยมา
กระทั่งสองเดือนก่อนมาขอให้โอนเงินสองหมื่นบาทครับ
พอตอบไปว่าไม่มีเงินผู้หญิงที่ชื่อพลอยก็ส่งอินสตราแกรมของเด็กนักเรียนมาให้
แล้วให้พระรณชัยหลอกให้เด็กถ่ายคลิปเปลือยกายอาบน้ำและช่วยตัวเองส่งมาให้
โดยคนชื่อพลอยนะครับได้ส่งโทรศัพท์มือถือไอโฟนเครื่องใหม่มาให้ใช้งานด้วย
โดยเด็กที่พลอยส่งรูปมาเนี่ยเป็นเพื่อนกับพระนะฮะ
เป็นเพื่อนกับเด็กที่พระรณชัยเคยช่วยเหลือเรื่องเงินมาตลอด
จึงให้เด็กคนนั้นติดต่อประสานให้
คือเมื่อก่อนไม่มีตำแหน่งอะไรในวัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พูดง่ายก็คือดูแลวัดทั้งหมดนะครับ

พันห้าพันแล้วแต่ส่วนหนึ่งที่ผมมีตำแหน่งทางคณะสงฆ์แล้วถ้าผมมันเป็นข่าวเนี่ยอย่างเช่นนี้เป็นข่าวโดนจงโดนจับอะไรมาเนี่ยผมไม่ได้ห่วงว่าผมผมจะเป็นยังไงหรอกผมห่วงความรู้สึกญาติโยมความรู้สึก

คือผมก็มีตังค์ในระดับหนึ่งของผม

แล้วก็ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็ก
เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองและผู้อื่นครับ